ปัจจุบันโซเชียลมีเดียเอื้อประโยชน์ให้เราสามารถทำความดีได้
โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับทั้งทางด้านสถานที่แล้วก็เวลา
อาสาสมัครคนทั่วไปก็สามารถที่จะไปอ่านหนังสือ
ให้กับผู้พิการทางสายตาฟังได้ตลอดเวลา
ไม่ต้องไปรอเข้าคิวอ่านตามห้องอัดเสียง
อยู่ตามห้างสรรพสินค้ากันอีกต่อไปนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัตน์โภคะธนวัฒน์ครับ
แอปพลิเคชันปรากฏภาพบทความและหนังสือต่าง
ที่กล่าวถึงความประทับใจเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในกิจกรรมอ่านเพื่อพ่อส่งต่อแสงสว่างเพื่อผู้พิการทางสายตา
ให้คนรักการอ่านสามารถส่งต่อความรู้สึกให้แก่ผู้พิการทางสายตาได้
พระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะที่ ทรงพระปริชาสามารถมาก
แล้วก็ทรงมีทศพิธรัชธรรมแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประชาชนชาวไทยมาก
เริ่มจุดประกายความดีนะคะของทุกๆคนแล้วก็อยากให้หนังสือเสียงเนี่ยค่ะเรื่องพวกนี้ค่ะ
สู่ให้กับคนตาบอดแล้วก็จะได้รับประโยชน์มาก
ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมาก เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำความดี
ที่ทำได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ไอทีใกล้ตัวเรา
ที่สามารถอัดเสียงส่งให้ผู้พิการทางสายตาฟังได้ทันทีค่ะ
ให้มองคนตาบอดเนี่ยคือมีทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถจะ
คนตาบอดไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเด็กตาบอดอย่างเดียว
หรือคนตาบอดไม่ใช่ต้องการฟังหนังสือธรรมะอย่างเดียว

คนตาบอดต้องการฟังนิยาย ฟังเรื่องผี ฟังเท็กซ์บุ๊กฟังสารคดี
นึกง่ายเราชอบอะไรให้อ่านอันนั้นได้เลยนะครับ
เพราะว่าถ้าอาสาอ่านหนังสือที่ตัวเองชอบแล้วเนี่ย
หนังสือที่ออกมาก็จะดีและทำให้เราอ่านได้นานด้วย
ผู้ใช้งานสามารถเลือกบทความจากนิตยสารหรืออินเทอร์เน็ต

โดยปัจจุบันประเภทหนังสือที่ผู้พิการทางสายตาต้องการเป็นพิเศษ
มีทั้งบทความด้านวิชาการ บันเทิง และหนังสือส่งเสริมการประกอบอาชีพ
เช่นการนวดโหราศาสตร์ภูมิศาสตร์และการท่องเที่ยว
หรือความรู้ด้านภาษาต่างประเทศค่ะ
ก็คือการที่เราสามารถแก้เสียงที่เราอ่านผิดได้
โดยการเลื่อนกดเลือกวินาทีที่ต้องการจะแก้เสียงนะคะ
แล้วก็กดอัดทับลงไปได้เลยค่ะ
บทความที่อาสาสมัครอ่านผ่านแอปพลิเคชัน

เพื่อการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารทางสื่อสิ่งพิมพ์
ซึ่งเป็นวิทยุบริการการอ่านสำหรับคนตาบอด
และนำไปให้บริการผ่านสายด่วนข้อมูลข่าวสาร
เพื่อคนตาบอดผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ
หมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ อีกด้วยค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน